ร้องได้ให้ล้าน น้องตุลเด็กน้อยวัยเจ็ดขวบจากเจียงใหม่กับบทเพลงโจทย์ข้อแรกที่ได้ร้องไป
ครูภาษาไทยขยายเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
แค่ไหนว่าคอตกขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่ที่เขาบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสบายทั้งชาติ
ครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่วาดก็อยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลอกมีความเห็นว่าเขียนเด่น
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
นอกจากเสียงใสแล้วใจยังนิ่งอีกด้วย
แบบนี้มาเอาใจช่วยกันว่าละอ่อนน้อย
น้องตุลจะร้องได้หรือไม่
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพันบาท
น้องตุ้น ร้อง
ได้

ร้องได้
คุณค่ะถ้าร้องได้อย่างนี้รู้ไหมคะว่ารับเงินไปเท่าไหร่

บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายนะครับ
ศิลปินก็คือคุณเอิ้นขวัญนะครับ
วรรณญานั่นเองเป็นงานเพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอนะครับ
ตั้งแต่ยังทดลองออกงานอัลบั้มรวมนะครับน้องใหม่ไต่ดาวรวมดาวที่ราบสูง
แล้วก็เป็นผลงานการแต่งของครูสลาคุณวุฒินะครับ
เอาละตุล ตอนนี้ ตุลผ่านเพลงที่หนึ่งไปแล้ว

เพลงที่สองนี่กี่บาทเหรอ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
ไม่ใช่หกพันเหรอเพลงที่สองอะหนึ่งหมื่นจริงเปล่า
จริงค่ะ หนึ่งหมื่นบาทมีแบงค์พันกี่ใบ

อินโทรเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

โอ๊ย จ๋า
ดูน้องตุลเธอเต้นเพลินเลยแต่ว่าเพลงนี้
ต้องบอกเลยนะเธอยังไม่เป็นวุ้นเลยอะ
เพลงนี้พี่เป๊กรุ่นเดียวกับเธอเลยตอนเพลงนี้กำลังดัง

ไม่ค่อยชัวร์ค่ะมันจะมีท่อน

ยังไงคะ มันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่า พุ่มพวงร้องเป็นหากแต่
ข้างล่างเขาเขียนว่าท่าอย่างนี้ค่ะ
ไปร้องคาราโอเกะอย่างนี้ใช่ไหมไปฝึกที่คาราโอเกะใช่ไหม

คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยร้องไว้ไม่รู้ว่าคำหนึ่งในเพลงนี้ว่าหา

งั้นเราจะต้องเชื่อใครดีล่ะทีนี้เราจะทำยังไงนะ

หรือว่าถ้าหนูไม่เชื่อแม่พึ่งและไม่เชื่อพี่ตัวช่วยมีนะ

เอาละตัวช่วยมีแบบนี้แล้วมาบอก อาก่อนว่า
ตกลงว่าเพลงที่สองนี้จะเล่นหรือจะหยุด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
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ
ดีมากลูกดีมาก
ใช้เลยถ้าไม่มั่นใจนะครับใช้เลยตัดสินใจถูกต้องแล้วลูก

ตูน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผ่นไหนดีปรึกษาคุณแม่ได้ลูก คุณแม่บอกแผ่นไหน ไปค่ะ

แผ่นไหนครับแผ่นไหน

สองค่ะ

ตัวช่วยของน้องตุ๋นในเพลงที่สองนี้ก็คือ
เก่งอะตูนไปขอบคุณจุ๊บคุณแม่สิคุณแม่เลือกให้นี่
เอาให้ดังจวบเลยนะ ตั้งใจนะอย่าให้ผิดหวัง มีลูกเก่งๆแบบนี้แหมเรารักตายเลยนะ น้องตุลนะครับอย่าเพิ่งดีใจไปได้ นะคะ

ของน้องตุลเพลงอะไรชื่อเพลงอ่า กระแสเข้ามาสิค่ะ

อย่าประมาทนะลูกต้องตั้งใจร้องให้ดีนะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อม

เพลงที่สองเพลง มาครับ

คุณรักปักดวงใจปองแต่
คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติไกล

ติดเข้ามาสิ ถ้าจะเรียรักษาต้องก้าวไว้
ลูกก็ทอนาถ้าจะให้หวาน
ค่อยค่อยทบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ
จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
แซกและแซกและแซกและแซะเข้ามาหาสิขยับขยับขยับขยับเข้ามาหาสิและแซกและแซกและแซกและ

ละแซะละแซะละแซะละแซะเข้ามาสิ
บ้านก็น่าลุ้น หุ้นก็เจ๊งแจ๋ว
เชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ
ขูดมะพร้าวนิด บีบกะทิเมื่อไรจะได้มัน
ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา
ห่างตั้งว่าสังวาโทยังขาสั่น
เกิดมาเป็นชายถ้ามาอายกัน
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แด
เป็นไงลูกสบายนะเพลงนี้
ทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่งเพราะอะไรมีอะไรกับเพลงนี้

ก็พอดีได้ร้องเยอะกว่าค่ะ เหรอ
มาดูกันนะครับว่าที่ร้องไปเนี่ยเพลงเก่งด้วย
ถูกไหมถ้าถูกเนี่ยรับหนึ่งหมื่นบาทเลย
แล้วก็ได้ร้องต่อในเพลงที่สามนะ
เอาล่ะ สบายลูกสบาย
ถ้าผิดหรืออะไรก็ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องไปเสียใจ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องตุ๋นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
หนึ่ง

หนึ่งหมื่น
เพลงที่สองนะครับ

น้องตุ๋นร้อง

คือการได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

แต่เพลงนี้จะทำให้น้องตุลได้กระแทกเข้าไปใกล้เงินล้านได้หรือไม่
ช่วยเชียร์น้องตุลโตยเนอะพี่น้อง